อยากจะให้เข้าใจมาก เพราะว่ามันคือเครื่องดื่มที่ดีต่อสุขภาพที่ดีต่อร่างกาย อะไรจ๊ะ
โดยเฉพาะสาย healthy ที่ชอบแบบ fruity fruity จ้า
ชื่อก็บอกแล้วนะจ๊ะว่ามันต้องเกี่ยวข้องกับผลไม้ เฮ้ยแล้วนี่ก็ตัก
แล้วสิ่งที่เขาตากอยู่นี่นะคะมันก็คือบุฟเฟ่ผลไม้

คุณอยากจะทานน้ำปั่นผลไม้ที่มีอะไรบ้างคุณเลือกเลย
รากบัวก็มี เหรอ รากบัวก็รวมด้วย กรุบกรุบกรอบก
แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม แอป เปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม เป็น ของดี มาหมด เลย
มะพงมะพร้าวแตงโมโอ้โหนี่มันบักแตงโมส้มโอ
ก็มีหมดเหรอ ยังยังยังยัง จบหรือยัง
มีอีกนะ ดิฉันกำลังรอดูว่าคุณจะมาหมดส่วนไหม
เอาอย่างนี้คุณอธิบายไปยังไงก็ไม่จบ
เพราะว่าเขามีมากถึง สามสิบ กว่าชนิด

แล้วราคาเพียงแค่สามสิบบาทเท่านั้น มาดามฟุตตี้นี่นะคะ
ตั้งอยู่ที่ริมถนนชายกว้านตะมนต์เวียงอำเภอเมืองพยาว
ร้านนี้ไอเดียเก๋กู๊ดมากเลยเพราะว่าคือลูกค้าหลายคน
บางทีอยากกินน้ำปั่นน้ำผลไม้อะเนี่ยคุณผู้ชม
แล้วเลือกไม่ถูกว่าจะทานอะไรเอาหยิบเลยจ้า
ตักมาเลยที่เป็นบุฟเฟ่ที่เขาตักอยู่ค่ะ
คุณอยากได้กี่อย่างอยากจะได้เยอะขนาดไหน
คุณตักมาให้เต็มแก้วแล้วเขาก็จะไปปั่นให้
ความต้องการ เออชอบเปรี้ยวชอบหวานชอบสมุนไพรชอบแบบไหนคุณตักมาจ้ะ เออ
เจ้าของร้านคนสวยนี่คือคุณพี่พัทรานิดนะคะ
พูดถึงไอเดียการเปิดร้านบอกว่าจริงแล้วเนี่ยคือ
คนเนี่ยสนใจเรื่องสุขภาพมากขึ้น นะ จริง
โดยเฉพาะผลไม้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่นึกถึงกันเป็นสิ่งแรก
ก็เลยเปิดร้านขายน้ำผลไม้ปั่นขึ้นมาเพื่อเพิ่มทางเลือกให้กับลูกค้า
ก็เลยคิดว่าจะเพิ่มยังไงได้ดีล่ะเอาอย่างนี้ละกัน
เอาเป็นผลไม้แบบบุฟเฟ่เรียงเลยจ้ะ
ลูกค้าอยากจะกินอะไรมากเท่าไหร่ตักตามใจชอบเลยค่ะ
ผลไม้ที่เขาเอามานะก็จะมีทั้งผลไม้ตามฤดูกาลก็มีนะ
ผลไม้หายากก็มีเชอร่งเชอรี่อะไรก็มี
ผลไม้ราคาแพงก็มีราคาแบบบ้านก็มีลูกพงลูกพีชใช่ไหมคะ
เยอะแยะมากมายเอาแบบไม่อั้นเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ใครอยากจะไปลิ้มลองรสชาติอยากจะไปเลือกเองนะคะ
อยู่ที่ถนนชายกว้านตำบลเวียงอำเภอเมืองพยาว
เบอร์โทรศัพท์นะจ๊ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม สาม เก้า สอง แปด สอง จ้า โอ้โหดูที
ร่อยไหมพี่เฮ้ยตื่นเลยเหรอ
แล้วนี่เห็นไหมเขามีท็อปปิ้งเพิ่มนมสดเพิ่มโยเกิร์ตก็ได้
ผมชอบนะ บางคนชอบแบบเป็นแบบเหมือนเป็นมีโยเกิร์ตผสม
มันจะเปรี้ยวหน่อย เปรี้ยวมันหวานหอมได้รสชาติของนม
ใส่ปีโป้ใส่อะไรก็แล้วแต่คุณค่ะ
อย่างนี้สามสิบบาท เลิศมาก สามสิบบาทเอง ดี
ดีราคาไม่แพงนะครับลองไปกันดูครับคุณผู้ชมที่จังหวัดพยาว